เวลาเราที่ไปทานข้าวตามร้านอาหารต่างบางที
มีปัญหากวนใจเกี่ยวกับแมลงวันใช่ไหม

เขามีการแก้ปัญหาแมลงวัน
แล้วก็แมลงอื่นของร้านขนมจีนร้านนี้ครับ

ตั้งอยู่ริมถนนก่อนถึงน้ำตกทานบก
ขรณีอำเภออ่าวลึกนะครับประมาณห้าร้อยเมตร

สีฟ้านี่คือมุ้งใหญ่
มุ้งขนาดใหญ่นะฮะคลุมรอบร้านเลย
ผิวเผินนึกว่าปิดร้านซะอีก
เปล่าจริงเขาเป็นกลยุทธ์ของเขานะฮะ
เมื่อทีมงานของเรามองลอดเข้าไป
เพราะว่าโอ้โหลูกค้าขาประจำขาจร
นั่งทานขนมจีนกันอย่างอร่อยภายในร้าน
มีขนมจีนน้ำยาให้เลือกหลากหลายนะฮะ
น้ำยาแกงเขียวหวานแกงไตปลา
น้ำยากะทิโอ้มีให้กินเยอะเลยครับ

ลำยองรักษกุลนะฮะเจ้าของร้านบอกว่าเปิดขนม
ร้านขนมจีนมัมยามาประมาณ ห้า ปีแล้ว
ทีไม่ได้ใช้ชื่อร้านขนมจีนกางมุ้ง
แต่มาช่วงหลังนี้แมลงวันแล้วก็ยุง

สร้างความรำคาญแก่ลูกค้าที่มาใช้บริการ
วางผักบนโต๊ะต่างก็มาตอมอยู่ได้
มาเกาะอาหารมาตอกอมตามผักต่าง

จึงคิดหาวิธีที่ป้องกันแมลงต่างนะครับ

ใส่น้ำใส่ถุงใสให้มันหมุนแบบนี้ก็ไม่ได้ผล
นึกไอเดียกางมุ้งนะฮะ

ก็จะใช้ตาข่ายที่มีช่องเล็กที่สุดมาเย็บเป็นมุ้งต่อกันแบบนี้

ลูกค้าคะกินไปด้วยเอามุ้งส่วนตัวมากางด้วยก็ไม่ได้

ไหนก็ไหนละกางมุ้งทั้งร้านเลย
ปรากฏว่าก็เลยกลายเป็นขนมจีนกางมุ้ง

ขายดิบขายดีเพราะดูสะอาดอีกต่างหากนะครับ

ขนมจีนร้านนี้จะเปิดทุกวันหยุดนะครับ
ทุกวันเลยหยุดเพียงวันพุธเท่านั้นนะฮะ

อย่าเข้าใจผิดนะจ๊ะว่าร้านเขาปิด

ร้านฉันเปิดแต่ร้านฉันสุขอนามัยดีนี่อย่างนี้
เขาเขียนป้ายใหญ่เลยเปิด

คนก็คงสงสัยนะจริง ๆ นะดิฉันถ้าผ่านไปก็คงสงสัย นึกว่าปิดหรือเหมือนเหมือนอะไรนะ ที่เขาซ่อมแซมนะเขาก็ต้องปิดตาข่าย ไว้นะคือ จริง ๆ ถ้าส
ขับแล้วไปจอดหน้าร้านเห็นเงาวับแบบข้างใน
อาจจะเห็นอาจจะนึกว่าอ๋อเขากำลังเตรียมร้านอยู่
ไม่คิดว่าเปิด ต้องเขียนว่าเปิด เปิดนะ
มุดมุ้งเข้าไปหน่อยนะฮะมุดมุ้งเข้าไปกินได้